ต่อกันที่อดีตนักร้องชื่อดังอย่างอ่ำอมรินนะคะที่ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่มีการแยกทางกับอดีตภรรยาอย่างจอยอัจฉริยา

กับสองพิธีกรฝีปากกล้าหนูแหม่มสุริวิพาและมดดำคชาภา
รวมถึงหมอดูชื่อดังอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ

จุดเริ่มต้นก่อนก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง
ฮอตที่เป็นภาพจำในฐานะนักร้อง
รวมถึงความมีเสน่ห์ที่แฝงไปด้วยความเจ้าชู้เล็ก
และที่ขาดไม่ได้คือเรื่องราวความรักของครอบครัว
ที่ตัดสินใจแยกทางกับอดีตภรรยาจอยอัจฉริยา
และจากคำทำนายของหมอดูชื่อดังเผยว่า
จากนี้ความรักของทั้งคู่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อย
ถึงขั้นมีข่าวดีให้ได้เฮกันอีกครั้งค่ะ
ส่วนชื่อเสียงในวงการบันเทิงของเจ้าตัวก็ยังคงเหนียวแน่น

เพราะว่ากลุ่มแฟนคลับนั้นรอให้การสนับสนุนอยู่เสมอค่ะ
ก็ได้คำทำนายทายทักไปแต่เรื่องดีนะครับ
เรื่องไม่ดีมันก็คือเรื่องที่ผ่านไป
ที่จะต้องเป็นบทเรียนให้เราได้จดจำ
เป็นเรื่องของการตักเตือนนะครับ

ถ้าเกิดประสบความสำเร็จก็คงจะไม่ต้อง
อย่าไปเหลิงอย่าไปละเริงอีกนะครับ

ก็ถึงตรงนี้นะครับผมก็บอกได้เลยว่า

ยังมีแม่จอยยังมีพ่ออ่ำยังมีแอลลี่อยู่

ถึงแม้ว่าสถานภาพจะแตกต่างจากเดิมไปนะครับ

แต่ความผูกพันที่มีอยู่มันก็
มีเป็นสายใยที่มันเกี่ยวเราไว้อะไรอย่างนี้ครับ

พอเข้าใจแล้วเราจะทำอะไรต่อไป
ทำเรื่องราวอะไรให้มันดีให้เขาสบายใจกัน